ต่อเรื่องของขโมยขโจนกันหน่อยนะคะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปจอดรถที่ตลาดนะคะ

เพราะกลัวว่าเดี๋ยวรถมอเตอร์ไซค์จะหาย

สุดท้ายมอเตอร์ไซค์ไม่หายแต่ของที่อยู่หน้ารถ

และสิ่งที่หายไปคืออาหารทะเลที่เพิ่งจะซื้อมา

กล้องวงจรปิดหน้าร้านทองจับภาพเอาไว้ได้
วงกลมนั่นก็คือของที่หายไป
ซื้ออาหารทะเลมาแล้วเธอก็เอามาใส่ไว้หน้ารถนะคะ

แล้วก็ไม่ถูกนะอาหารทะเล

หันซ้ายหันขวาอยู่หน้ารถสักครู่หนึ่ง

เออหยิบไปเลยค่ะ

ก็บอกข้อมูลไว้ว่าเธอเนี่ยขายอาหารประเภทยำอยู่แถวแถวปากอ่าวมหาชัยที่สมุทรสาคร
ก็เลยมาซื้ออาหารทะเลที่ตลาดมหาชัยบ่อยๆก็เลยเลือกจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้หน้าร้านทองเพราะกลัวจะหาย
ไม่คิดค่ะว่าอาหารที่ซื้อไปเนี่ยจะหายมาแทนหายแทนนะคะต่อไปนี้ควรจะต้องระวังมากขึ้นนะคะ
ถามว่าของที่หายไปในถุงนี้มีอะไรบ้าง มีปูม้าสามกิโลกรัม อาจจะไม่เยอะ อ่า โอ้โห
แต่ว่าคนทำมาหากินมันมีค่านะ นะคะไปต่อยอดได้อีกได้อีกอะ
หลังเกิดเหตุเขาบอกเขาไม่ได้แจ้งความนะคะเพราะว่าไม่อยากเสียเวลาทำมาหากิน
คิดว่าทำบุญแล้วกันให้คนร้ายเอาไปกินนะคะขอให้กินอิ่มก็แล้วกัน
คนร้ายก็เห็นภาพตัวเองแล้วใช่ไหมกล้องวงจรปิดจับไว้ได้นะคะ